วันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีอีกหนึ่งวันสำหรับประเทศไทยนะคะ
เพราะว่าเราไม่มีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นเลยตัวเลขเนี่ยคือศูนย์ราย
ครั้งที่สองในรอบสัปดาห์แล้ว ถูกต้องแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วยนะคะ
แถมพรุ่งนี้เราก็จะได้คลายมาตรการล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นด้วยมีการเอ่อ
ลดระยะเวลาเคอร์ฟิลล์เนาะจากสี่ทุ่มถึงตีสี่เป็นห้าทุ่มถึงตีสี่นะคะ
แล้วก็มีการเปิดห้างสรรพสินค้าด้วยแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะคะ
ก็จริงสอบคอเองมีการยกกรณีของที่ประเทศจีน
แล้วก็เกาหลีใต้มาให้ดูว่าเราจะต้องไม่เป็นแบบนั้นนะคะ
วันนี้คณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพหานครซึ่งมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเนี่ยได้ประชุมเตรียมความพร้อมของกทม.
เพื่อรับมือการคลายล็อกระยะที่สองในวันพรุ่งนี้พลตำรวจเอกอัศวินยอมรับเลยนะคะว่า
เป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องการป้องกันการแพร่ระบาดในห้างสรรพสินค้ามากที่สุด
กลัวว่าหลายคนจะอัดอั้นอะเหมือนหลายคนแบบอยากไปเดินห้างใจจะขาด
ก็เลยแบบกรูกันไปเยอะแ ห่กันไปเยอะแบบนั้นนะคะเหมือนตอนที่ไปแห่ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์น่ะ
เลยมีการสั่งให้ประหลัดกรทมส่งเจ้าหน้าที่เขตไปดูแลนะคะ
จัดการไม่ให้เกิดความแออัดในห้างกว่าสองร้อยแห่งในกรุงเทพ
ซึ่งมีการกำหนดสัดส่วนผู้ใช้บริการกับพื้นที่ใช้สอยในห้างค่ะ
คือ ห้า ตารางเมตรได้ หนึ่ง คน หนึ่งหมื่น ตารางเมตร มีผู้ใช้บริการได้ไม่เกิน สองพัน คนนะคะ
ซึ่งถ้าหากว่ามีจำนวนผู้ใช้บริการครบตามจำนวนพื้นที่ที่ใช้สอยแล้วเนี่ย
ห้างต้องปิดการเข้าพื้นที่จนกว่าจะมีคนออกคือ
ก็คือจำกัดจำนวนคนเข้าห้างนั่นแหละค่ะ
และถ้ามีคนออกมาแล้วถึงค่อยเหมือนกับต่อคิวเข้าไปใหม่ได้
ซึ่งยอมรับแหละว่าคงคุมไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
แต่อย่างน้อยทำก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
รวมถึงมีการกำชับไปยังร้านอาหารด้วยนะคะว่า
ถ้าจัดระยะห่างระหว่างโต๊ะอาหารต่ำกว่าเมตรครึ่งต้องมีฉากใสกั้น
ถ้าตรวจพบว่าร้านไหนไม่ปฏิบัติตามจะถูกสั่งปิดทันที
และถ้าพบว่ามีการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านอาหาร
ก็จะสั่งปิดทันทีโดยไม่มีข้อแม้เหมือนกัน

ก็จะสั่งปิดแน่นอน

ระวังถ้าพบว่ามีการแพร่

รอบสัปดาห์แล้วมีผู้ป่วยที่